มาดูต่อกันที่เรื่องน้อยอกน้อยใจของน้องกันบ้างดีกว่า

อย่างนั้นส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เออหนูจะร้องจริงๆนั่นแหละ
คือมันเหมือนมันมีช่วงที่เรารู้สึกไม่มีความสุขอะค่ะ
มันเป็นช่วงที่แบบว่า หดหู่หน่อยหน่อย
เคยมีแฟนคลับบอกว่า อยากให้สิพูด

สิกก็เลยลองพยายามพูดดู

เขาพูดกันเร็วมากเลยอะหนูเลยพูดไม่ทันอะ
ทั้งที่เป็นหนึ่งในสี่คน ที่คิดว่าค่อนข้างรัก
แต่ทำไมไม่ได้รับงานเท่ากับเพื่อนเลยอะ
หนูไม่ได้อยากได้งานแล้วอะแต่ว่า
แค่มีความน้อยใจเล็กน้อยที่ทำไมไม่ได้เท่าเพื่อนเค้าบ้าง
ส่วนหนึ่งในสี่ที่น้องบอกเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเซ็นเตอร์แล้วก็กัปตันของวงอะไรประมาณนี้นะคะ
น้องก็ไลฟ์เปิดอกกับแฟนคลับค่ะเพื่อเคลียร์ความอัดอั้นตันใจแหละ
หลังจากมีกระแสหนาหูจากโซเชียลว่าทำไมพักหลังๆมามิวสิกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูพยายามเหมือนเดิม
ไม่ได้มีการพัฒนาการในเรื่องของการแสดงมากขึ้นจนกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมวงอย่างปันเนี่ยตอนนี้นะคะมีความนิยมแซงหน้าไปแล้ว
ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยเคยอยู่ในตำแหน่งรองจากเชอปรางเชอปรางนี่เป็นกัปตันของวงนะคะ
มิวสิกอธิบายความรู้สึกต่างพร้อมกับน้ำตาที่คงกลั้นเอาไว้ไม่อยู่แหละเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกดดันมาก
แล้วก็ถูกปันแซงหน้าไปแล้ว ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของวงนี้คือเขาต้องการให้สมาชิกทุกๆคนนะคะมีความแข่งขันแล้วก็พัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นตำแหน่งทุกตำแหน่งในแต่ละในในวงนะคะก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
แต่ว่าไม่เคยได้รับงานเท่าที่ควรไม่เคยได้ออกงานเหมือนเพื่อนคนอื่นเลยขณะที่เพื่อนคนอื่นแคสต์หนังกันหมดแล้วยกเว้นเธอเธอบอกว่าในสี่ดาวเด่นทั้งสี่คนเขาจะมีสับกันเป็นในกลุ่มเขาเรียกว่าสี่เทพก็คือเชอปรางปานเจนิสแล้วก็เธอก็คือคนที่มีแอร์ทามน้อยที่สุดแล้วยังไงก็ตามค่ะเธอบอกว่าเข้าใจ